ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
รักเขามากเราก็ให้เขาหมด
เหลือแต่หยดน้ำตา
ใจวิวกับลงเสียว่า
เราเกิดมาใช้เว
นั่งฟังเพลินเลยอะรู้สึกเอ๊ะทำไมเพลง
รอบนี้มั่นใจไหม คิดว่าร้องสบายเลย มั่นใจค่ะ
นี้สำเร็จนะครับสองหมื่นบาทเป็นของน้องโบแล้วก็ต่อไป
กว่านะครับเพลงที่สองนะครับ
ค่าสองหมื่นบาทน้องโบ

ร้องผิดครับ เพลงที่สองนะครับ

ได้แบบนี้ค่ะแน่นอนค่ะคุณผู้ชม

กับเพลงของสิรินทรานิยากรนะครับรู้ว่าเขาหลอก เยอะไหมสองหมื่น
เยอะมากค่ะ อยู่กันได้เป็นเดือนเลยนะ ค่ะ เคยเห็นเงินสองหมื่นเปล่า
ไม่เคยค่ะ โบเคยเห็นเงินมากสุดกี่บาท ก็หมื่นหนึ่งค่ะหนูทำงานเป็นห้าสิบวัน
ทำโอทีด้วย ค่ะ แล้วก็เอาตอนห้าสิบวันเลยทีเดียว ค่ะเป็นก้อนค่ะ
เป็นก้อน ได้มาหมื่นนึง เห็นครั้งนั้นแล้วรู้สึกไงบ้างโอ้โห ค่ะ
สั่น สั่นเลยใช่ไหมแล้วเอาเงินหมื่นแรกในชีวิตตอนนั้นไปทำอะไร
ก็แบ่งให้แม่ค่ะ ก็ที่เหลือก็ซื้อชุดนักเรียนให้หนูแล้วก็ให้น้อง ให้แม่
เป๊กถามอีกคำหนึ่งเวลาเราส่องกระจกแล้วเราเห็นหน้าเราที่มันโดนปูนขาวกัด
จนหน้าเราแบบเป็นดำเป็นฝ้าเป็นผื่นเป็นอะไรแบบนี้โบรู้สึกยังไง
ก็เสียใจค่ะแต่ก็ไม่เป็นไรก็ดีใจค่ะได้ตังค์มาให้แม่ใช้ด้วย
ถึงหน้าเราจะเป็นอย่างนี้แต่เราก็ได้ตังค์ เดิมทีตอนเราดูเราเสียใจ ค่ะ
แต่พอเรามานึกอีกทีว่าเราได้เงินให้แม่เราเราก็ดีใจเราก็โอเค
พี่ไม่ได้บอกว่ามันดูแย่หรือว่ามันดูไม่สวยนะ โบ เพราะสิ่งที่โบมีอยู่ตรงเนี้ย
มันสวยกว่าอะไรทั้งหมด ทั้งหมดที่โบมีเลยมันมันมันสดใสลูก
ไม่ได้ย่อท้ออะไรเลยหนูยินดีที่จะทำ
อะไรหลายอย่างให้กับครอบครัวตรงนั้นที่มันสดใส
ใช่มันเป็นสิ่งที่สดใสจากข้างในนะครับคนบางคน เสียเงิน
กับเรื่องหน้าตาไปเป็นหมื่นเป็นแสนก็มี
แต่ถ้าจิตใจ ข้างในเขาไม่ดีเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์
แต่ถ้าดีทั้งข้างในดีทั้งข้างนอก ฉันบอกแล้วว่าพวกเธออย่าไปหาหมอ
ดีแล้วเราทำเพื่อครอบครัวก่อนเดี๋ยววันหนึ่งต้องมาถึง
นะครับวันที่ได้เป็นนักร้องไม่แน่นะเราใครจะไปรู้อนา
แต่ว่าตอนนี้มาในรายการของเราให้เต็มที่ก่อน
วันนี้ได้ไปแล้วสองหมื่นกับสองเพลงตั้งเป้าไว้หนึ่งแสนบาทอีกสี่เพลงเท่านั้นนะครับ
แต่ต้องเป็นคราวหน้าแล้วเพราะว่าตอนนี้เวลาของเราหมด
อย่าลืมนะครับเปิดไว้เลยครับช่อง๓๒ไทยรัฐทีวี
ถ้าเป็นวันเสาร์และวันอาทิตย์สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีแล้วก็ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตพบกับเราสองคนและน้องโบกันต่อนะครับ
ครับผม นอกจากร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตจะเป็นขวัญใจรากย่าแล้ว
อีกรายการหนึ่งค่ะก็เป็นขวัญใจรากย่าเช่นเดียวกันนะคะ
สำหรับรายการเกมต่อชีวิตพี่เอชายามิตรชัยเสียงหวานรออยู่แล้วค่ะกับสี่คำถามหนึ่งล้านบาทถ้าตอบได้ค่ะ
ครับผมวันนี้พวกเราทุกคนต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
แข่งบรรยายธรรมเล่านิทานร้องเพลง

ที่หกค่ะระดับประเทศ
โรงเรียนจะส่งก็ไปเรียนอยู่ประเทศญี่ปุ่น แต่แม่บอกว่าไม่ต้องไปหรอกเพราะช่วงพี่โอก็เป็นด้วยน่ะ
ก็เลยไม่ให้เขาไป ที่พาเขามารายการนี้เพราะแลกเปลี่ยนกับที่เขาไม่ได้ไปประเทศญี่ปุ่นแม่ก็เลยพามารายการร้องได้ให้ล้าน
อยากบอกแม่ว่า บ่ต้องคิดอิหยังหลาย นางเชื่อว่า ถ้านางเก่ง ในวันข้างหน้านาง อาจสิได้ไปอีก
นี่เรารักกันหรือเพีย

ง